หลังประชุมร่วมกับชุดคลี่คลายคดีวางเพลิงห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชนานกว่า สี่สิบห้า นาที
พลตำรวจเอกศิวรารังศิพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
ได้เดินทางไปยังสารมณฑลทหารบกที่ สี่สิบเอ็ด
เพื่อนำสำนวนการสอบสวนไปขออนุมัติศาลออกหมายจับผู้ต้องหาหนึ่งคน
ในความผิดฐานลอบวางเพลิงและมีระเบิดที่นายทะเบียนไม่สามารถออกใบอนุญาตให้ได้ไว้ในครอบครอง
หลังตำรวจพบพยานหลักฐานสำคัญ
ปนเปื้อนอยู่ในวัตถุพยานที่พบในห้างสรรพสินค้าดังกล่าว
ชาวอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส

หลังจากนายอาฮามะเคยถูกจับกุมตัวสองครั้ง
ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด และปี สองพันห้า
ซึ่งสอดคล้องกับข้อมูลที่พบว่า
นายอาฮามะเป็นสมาชิกกลุ่มขบวนการแบ่งแยกดินแดน
ที่ฝ่ายความมั่นคงเฝ้าระวังในพื้นที่สามจังหวัดชายแดนภาคใต้

เช่นร่วมกันประท้วงในพื้นที่ตากใบปี สองพันห้า
และถูกออกหมายจับตามพระราชกำหนดในสถานการณ์ฉุกเฉินปี สองพันห้า
กำกับดูแลอยู่แล้วครับประสานไปแล้วฮะ แสดงว่าท่านยังเชื่อว่ายังคงกบดานอยู่ในประเทศไทยใช่ไหมคะ ก็ตามหลักฐานเมื่อสักครู่นี้ปรากฏว่ายังไม่มีการเดินทางออกนอกประเทศนะครับ ขณะที่การลงพื้นที่ในวันนี้
พลตำรวจเอกศิวรารังศิพรามนกุลได้ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ
ในการลอบวางระเบิดประกอบไปด้วย
บังคับการตำรวจน้ำและอาคารเก่าสถานีตำรวจภูทรสุราธานี
อำเภอเมืองจังหวัดสุราธานี
ซึ่งพบว่าตำรวจยังคงกันพื้นที่เกิดเหตุ
ห้ามไม่ให้บุคคลที่ไม่เกี่ยวข้องเข้าไปในพื้นที่
รวมไปถึงบริเวณตลาดนัดบางเนียงอำเภอเขาหลักจังหวัดพังงา
ท่ามกลางการคุ้มกันอย่างแน่นหนา
การลงพื้นที่ของรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติวันนี้นะคะ
ทำให้สามารถสรุปในภาพรวมได้ว่า
กลุ่มก่อเหตุที่มีการก่อเหตุในจังหวัดเดียวกันก็น่าจะเป็นกลุ่มเดียวกัน
ขณะที่ในพื้นที่พังงาและจังหวัดภูเก็ตยังไม่พบความเชื่อมโยงค่ะ
แม้จะยืนยันว่าตำรวจทำสำนวนคดีระเบิดเจ็ดจังหวัดภาคใต้ตอนบนมาถูกทางแล้ว
แต่พลตำรวจเอกศีวราได้กำชับในห้องประชุมพนักงานสอบสวน
ให้ดำเนินการโดยรอบครอบใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่
เนื่องจากคดีนี้มีความละเอียดอ่อน
เพื่อไม่ให้ซ้ำรอยกับการออกหมายจับนายสักกรินคฤหัสถ์ชาวจังหวัดเชียงใหม่
ที่ยังคงอยู่ในการควบคุมตัวของทหารตามมาตรา สี่สิบสี่
หลังถูกออกหมายจับเพราะสะพายเป้ต้องสงสัยเข้าไปในบริเวณจุดเกิดเหตุ
จนถูกตั้งข้อสังเกตว่าอาจจะเป็นการจับผิดตัวหรือไม่
วิมลวรรณธรรมภักดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน